คุณผู้ชมเรามาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในบ้านเราโดยเฉพาะโอมิครอน
วันนี้สบคแถลงออกมาตัวเลขก็น่าตกใจพอสมควรเหมือนกัน
เพราะบ้านเราพบโอมิครอนแล้ว ห้าร้อยสิบสี่ ราย
คลัสเตอร์สามีภรรยาชาวกาลสินที่กลับมาจากเบลเยี่ยม

ทำให้มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายลามในหลายจังหวัดนะฮะ
วันนี้แหละครับทางด้านของแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.
แถลงว่าประเทศไทยมีการรายงานพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ห้าร้อยสิบสี่ รายนะครับ
โดยสัดส่วนสองในสามเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศครับ
และอีกหนึ่งในสามเป็นการสัมผัสกับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศ
ขณะที่คลัสเตอร์กรสินที่มีสามีภรรยาเดินทางมาจากเบลเยี่ยม
แล้วก็ไปรับประทานอาหารในผับ
ทำให้ในร้านพบนักดนตรีพนักงานลูกค้าอื่นติดเชื้อแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าราย
ทั้งนี้คลัสเตอร์กาลสินมีการเชื่อมโยงกับที่อุดรธานีด้วย
จากรายแรกที่เป็นคนในครอบครัวนะครับ
อกจากนี้ยังมีคลัสเตอร์จังหวัดปัตตานีมีเจ็ดราย
เป็นการสัมผัสผู้ติดเชื้อที่เดินทางกลับมาจากการแสวงบุญ

ยังมีเกี่ยวข้องที่จังหวัดนนทบุรีพระนครสิทธิยาปฐุมธานี

ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการยืนยันว่าเป็นการติดเชื้อสายพันธุมิครอน
แต่ที่ยืนยันแน่ชัดแล้วมีที่กรุงเทพมนครสองราย
เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งติดจากสามีที่เป็นนักบินชาวไนเจรียนะครับ
ส่วนที่อุบลราชธานีพบการติดเชื้อโอมิครอนในจังหวัดเป็นรายแรก
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับตอนเข้ามาไม่พบการติดเชื้อ
แต่ว่าพอมาถึงเขาก็ไปพบปะกับเพื่อนฝูง
ทั้งที่บ้านแฟนสาวแล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ไปเจอกันมาสิบคนแล้วเขาก็เริ่มมีอาการไม่สบายฮะ
ก็เลยเข้าตรวจหาเชื้อผลยืนยันออกมาว่า
ติดสายพันธุมิครอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
ทีนี้ครับทางจังหวัดได้ตรวจเชื้อผู้สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้ทั้งหมด
แต่ยังไม่พบการติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดสาธารณสุขในแต่ละจังหวัดได้มีการแถลง
ว่าพบเชื้อโอมิครอนรายแรกในอีกสามจังหวัด
ครับก็คือกระบี่หนองบัวลำพูแล้วก็อุบลราชธานี
รวมทั้งหมดตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโอมิครอนทั่วประเทศ
ทั้งหมดสิบสี่จังหวัด
ทีนี้มาดูฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้มีการประเมินว่าถ้าโอมิครอนมีการระบาด
ตั้งแต่ระดับเบาสุดไปถึงหนักสุดเนี่ย

นี่เขามีการคาดการณ์ไว้สามระดับ
ระดับเขาเรียกเป็นฉากกระทัดแรก
ฉากกระทัดที่สองหรือฉากกระทัดที่สาม

เอาเป็นว่าความรุนแรงระดับละกันสามระดับ
เป็นการประเมินใช่เป็นการประเมินนะครับ
เขาบอกว่าถ้าประชาชนส่วนใหญ่
ย่อหย่อนต่อแนวทางการปฏิบัติ
ก็คือการป้องกันครอบจักรวาลเนี่ยนะฮะ

จะมีผู้ติดเชื้อตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกรกฎาคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามหมื่น คนต่อวัน
น่าตกใจนะ ถ้าแย่ถ้าแย่ที่สุดเนี่ยหนักกว่าที่ผ่านมา เนี่ย

เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ คนต่อวัน
ถ้าระดับที่สองคือระดับกลางครับ
ทุกภาคส่วนยังคงปฏิบัติตามมาตรการต่าง
ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคม
ถึงกรกฎาคมปีหกห้าจะมีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
ผู้เสียชีวิต หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนต่อวัน ก็ครึ่งหนึ่งของระดับแรกนะ ค่ะ
ส่วนฉากกระทัดที่สามก็คือการปกป้องแบบดีที่สุด
อาจจะมีการติดเชื้อน้อยมาก
และมีการเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นในทุกกลุ่ม
แล้วก็ทุกภาคส่วนปฏิบัติตามมาตรการต่างนานาด้วย
ก็จะเห็นกราฟเป็นเส้นสีเขียวนะพุ่งขึ้นนิดหนึ่ง

แต่ดูเส้นแรกสิคุณถ้าเราประมาทกาดตกนะ
รับรองเนี่ยโอ้โหเป็นเนินภูเขาสูงเลยนะฮะ

ประเมินว่าหลังปีใหม่จะเจอสถานการณ์แบบนี้
ขึ้นอยู่กับว่าเราป้องกันแล้วก็เข้มตามมาตรการ

นะคะใช่ ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะในการ ที่ไม่ประมาทนะฮะ